ไทยรัฐทีวีเองได้มีการสัมภาษณ์ทางแม่

อื้อหือ

ที่บ้านคุณแม่ห่ออย่างดีไม่กล้าใช้ด้วยห่อห่อถุงอย่างดีเลยข้าวถุงผ้า อ่าเพราะว่าหนึ่งคุณแม่ใช้ไม่เป็น ครับ

ก็เลยห่อไว้ แล้วคุณแม่เอ๊ะอยากจะดูเมื่อ

ที่ผ่านมานี่เอง คือได้รับมา

มาณสองอาทิตย์ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์

ที่ว่าที่ว่า กระติกลบไปอะ คุณแม่ก็เพิ่งนึกได้นะเพิ่งนึกได้ เพราะว่า อืม

เราไงเราก็ลืม อ้าวไปเปิดดู ก็เปิดได้เพราะเรามีรหัสคุณแม่มีรหัสอยู่แล้ว แต่ไม่มีไอ ครับ ครับ

เรืออะไรอย่างเงี้ยนะคุณแม่คุณแม่ดูได้หมด

ก็เห็นลูกกระติกไอ้ลูกยกมือ

เคยเห็นแล้วก็เห็นแล้วถึงไม่ตื่นเต้นไง ก็มันถ่ายเล่น ครับ
กันมาถ่ายเล่นกันน้องโมเป็นคนถ่าย

คืออันนี้คือแม่ก็เป็นคนยืนยันแม่ไม่รู้เรื่อง
ไม่มีหาดไม่ทำอะไรไม่เป็นเลย

แม่เนี่ยไปคุยกับชายคนหนึ่งก็คือบังแจ๊ก

แจ๊กคือบุคคลที่ผมขออนุญาต

เรื่องนี้เขาก็ตามเรื่องกันอยู่นะครับ

หลังจากนั้นตัวเองเนี่ยก็ออกไปอยู่ต่างประเทศ
นะแต่ก็ยังคงกลับเข้ามาป่วนเรื่องราวในสังคมในเมืองไทยอยู่
ว่าทุกเรื่องที่มันเกิดอะไรในสังคมเมืองไทย

รู้สึกแบบสับสนไปด้วย
พยายามจะรู้สึกว่าคือคือเอาพูดตรงนะ
วันนี้ อาจจะมีคนคนสองกลุ่ม
คนกลุ่มนึงเนี่ยเขาก็จะมองว่า
เรื่องของแตงโมเนี่ยอาจจะเป็นอุบัติเหตุ

คนอีกกลุ่มหนึ่งมองว่าเป็นคนที่เป็นเรื่องที่มีเหตุฆาตกรรม

แต่ฝั่งที่มองว่ามีเหตุฆาตกรรมหรือมีอะไรซับซ้อนเนี่ย

บังแจ๊กฉวยโอกาสตรงนี้เนี่ยแหละฮะ
ที่เดินออกมานอกแถวแล้วบอก

ตั้งแต่ตอนที่มีการเอาผ้าของแตงโมเนี่ยเอามาเปิดเผยแล้ว
ว่านี่คือผ้าของแตงโมต่างนานา
เพื่อทำให้สังคมคนไทยเนี่ยปั่นป่วน
แล้วก็เกิดการแบบถกเถียงกันเกิดเรื่องราวที่มันเยอะแยะมากมาย นะฮะ
คืออย่างที่ผมบอกว่าทุกคนอยากช่วยแตงโมเนี่ยช่วยได้
เพราะทุกคนก็รักแตงโมผมก็รักทุกคนรักมดดำพี่ก็รักทุกคนรักหมด
ใครอยากจะช่วยอะไรช่วยแต่ต้องอยู่ในกรอบของความถูกต้อง
ที่ไม่ได้ทำให้สังคมเนี่ยสับสนหรือปั่นป่วน
อันนี้มือสำคัญมาก ช่วยได้เลยทุกคนยินดีถูกไหมฮะ
แต่ประเด็นที่มันน่าตกใจมากก็คือวันนี้ ทุกคนกำลังตามหาว่าโทรศัพท์ไปอยู่ที่ไหน
จนกระทั่งได้หนูมาทราบว่า แม่เองเนี่ยนะได้ยอมรับแล้ว
นายเดชาได้มีการออกมาแถลงข่าวแล้วว่า โทรศัพท์เครื่องนี้ ส่งให้บังแจ๊กไปแล้ว
เตรียมไว้เตรียมไว้ อืม ลองฟังเสียงทนายเดชาดู
หรือจะฟังบางแจ็คก่อนไหม อะเดชามา เดชาเลยก็ได้ มีเดชา อ้าวยังไม่มาเหรอเดชา
อะผมเล่าต่อก่อนอ่า ทีเนี้ย เอ่อผมก็เชื่อว่าทนายเดชาเองเนี่ย มายัง
ก็คงจะมาแล้วนะอะมา โทรศัพท์เนี่ยคุณแม่ยืนยันเลยอยู่กับบังแจ๊ก
เพราะฉะนั้นไอ้กิจกรรมอะไรต่างที่เกิดขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นฝีมือบางแจ๊ก
นี่คุณแม่บอกนะ ทั้งเรื่อง เฟซบุ๊ก เรื่องไลน์ ทุกอย่างคิดว่านะครับ
น่าจะมาอย่างนั้นนี่คือคือเป็นสิ่งที่คุณแม่แจ้งให้ทราบ
เรื่องซื้อโทรศัพท์เนี่ยโดยสอบถามคุณแม่แล้วไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้เลย
นะครับซึ่งอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่อันเนี้ย คุณแม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องการซื้อขายโทรศัพท์
แต่คุณแม่แกบอกว่าแกเจตนาดีนะแกต้องการจะค้นหาพยานหลักฐาน

แบบนี้บางแจ๊กเอาภาพลับไม่เหมาะสมของน้องออกมาเผยแพร่ ค่ะคุณคุณแม่ได้จะเตรียมจะแจ้งความหรือจะเอาผิดกับบังแจ๊กไหมคะ อืม ขอสองวันคุณแม่บอก
ใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา